คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้มาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด

แต่ว่าไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรยังคงเดินหน้านะฮะ
เพื่อตรวจหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง
และล่าสุดผลการตรวจพบมีผู้ติดเชื้อกว่าเจ็ดร้อยคนแล้วครับ
ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิดยังคงเดินหน้าต่อไปครับ
ตามที่กรุงเทพมหานครได้มีการนำชุดตรวจเชื้อโควิด
ที่ได้รับมอบมาจากโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า
ไปตรวจหาเชื้อเพื่อนำไปตรวจหาเชื้อ
เป็นการตรวจแบบเชิงรุกในชุมชนต่างกว่า สองพัน ชุมชนในกรุงเทพทั้ง ห้าสิบ เขตครับ
ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว
พบว่าเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า
ก็สามารถดำเนินการตรวจคัดกรองโควิดเบื้องต้นให้กับชาวบ้านไปแล้ว
ทั้งหมดหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบคน
ผลของการตรวจทั้ง หกพัน กว่าคนพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก คน
ทั้งหมดก็นำตัวเข้าไปสู่โรงพยาบาลเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วสิบห้าคน
รักษาตัวในสถานกักตัวของชุมชนเก้าคน
ที่ไทยรัฐกรุ๊ปนำไปมอบให้กับกรุงเทพมหานครนั้น
เป็นความร่วมมือของไทยรัฐกรุ๊ปผนึกกำลังกันกับพันธมิตรทั้งสามสิบ
พันธมิตรของเราทางภาคเอกชนเลยนะครับ
ในการจัดหาชุดตรวจโควิดเบื้องต้นเพื่อช่วยในการควบคุมโรคระบาดนี้
ให้เป็นไปได้เร็วที่สุดตามหลักยิ่งตรวจเชื้อมาก
และเร็วจะยิ่งลดอัตราความเสี่ยงในการแพร่กระจายของไวรัสร้ายได้มากขึ้นนั่นเอง
ถ้าคุณผู้ชมสนใจหมายถึงคุณผู้ชมทั่วไปนะ
ที่ไม่ใช่ภาคเอกชนอยากจะร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะสนับสนุนหาชุดตรวจ
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ร่วมกันฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะคะการตรวจเชื้อเนี่ยเจอเร็วรักษาเร็วระงับเร็ว